ไม่ได้เรียกแม่ว่าแม่เรียกแม่ว่ามึง
ถามหากุญแจรถโวยวายใหญ่เลยค่ะ
โอ้ยเนี่ยเอาจริงนะคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ไหวถ้าเจอแบบนี้ทุกวันมันบรรทอน

เขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงโลกโซเชียลแล้วบอกผู้ชายคนนี้
งานการไม่ทำแล้วมาอารวาสมาขอตังค์
ถ้าเกิดว่าบ้านไหนไม่ได้ให้ตังค์ก็ใช้กำลังขู่เข็นบ้าง
คว่างปลาข้าวของเตะนั่นเตะนี่
แล้วขนาดบ้านตัวเองนะบ้านตัวเองเนี่ย
ทำพวกปลูกกระชายเลี้ยงต้นกระชายอยู่
เชื่อไหมผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมดูสภาพสิ
ท่ออันนี้เป็นท่อน้ำที่ต่อไปเหมือนกับใช้รถกระชายอะ
เขาทำลายเขาพังจนมันเสียหายหมดเลยค่ะ
บ้านไหนมีคนสูงอายุเขาสนใจไหมเขาแคร์ไหม
ไม่ก็ยังโวยวายอยู่เนี่ยนะคะ
คนในครอบครัวคนแถวนั้นเขาเอือมระอา
แล้วก็บอกว่าไม่อยากให้ผู้ชายคนนี้เข้ามายุ่งแล้ว
นี่ดูสิมันเป็นภาพเหตุการณ์ต่าง
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเขารวมมา
แล้วก็โพสต์ขอความช่วยเหลือในกลุ่มชุมชนตำบลหนองงูเหลือมที่นครปฐมนะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้วันดีแต่ขู่
ขู่จะเอาตังค์จากแม่จากป้าไม่ช่วยทำงานหรอก
แล้วนี่ขนาดแม่กับป้าวันก็รับจ้างได้ตังค์วันหนึ่งไม่ได้เยอะค่ะ
แล้วไม่ช่วยแล้วยังทำลายข้าวของอีกนะคะ
ทีนี้บ้านคนที่เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาบอกว่า
วันดีคืนนี้นะเข้ามาบ้านผมบ้านผมมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่
โอ๊ยไม่ไหวแล้วชุมชนตำบลหนองงูเหลือมเนี่ย
อยู่ใกล้กับบ้านผู้ใหญ่ก็ยังโดนเลยค่ะ

ว่าเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการหรือยัง
ต้องเอาตัวไปไปตรวจซิ
ว่าเป็นอะไรมีปัญหาทางจิตหรือเปล่า